ไม่ได้เที่ยวแบบธรรมดาธรรมดานะครับ
จะไปแบบที่เก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง

รวมถึงถ่ายภาพสวยปิดท้าย
เราจะตามคุณมาซีรีกล่อมแก้ว

ในมุมที่แตกต่างกันครับ นั่งเรือท่องล่องชมธรรมชาติสองฝั่งคลองที่ลิตเติ้ลอเมซอนเมืองไทยค่ะ อยู่ที่ตำบลบางนายศรี คนตะกั่วป่าเรียกที่นี่ว่าคลองสังเน่ ไฮไลท์ที่นี่คือการดูงู ที่เห็นอยู่นี้คืองูปล้องทอง เรียกได้ว่าเป็นพันธุ์เจ้าถิ่น เพราะพันธุ์นี้มักอาศัยอยู่ริมแม่น้ำและทะเลทางภาคใต้ งูแบบนี้พิ

เราจึงได้ยนต์โฉมใกล้แบบนี้

อาจจะโชคดีได้เห็นงูเขียวงูเหลือม
นกกระสาและนกเงือกด้วยค่ะ

ตลอด สอง กิโลเมตร มีต้นไทรโบราณ

รับรองว่างานนี้สูตรโอโซนดีๆ

แถมยังได้แบ่งปันรายได้สู่ไกด์ท้องถิ่น
ที่ทุกคนเป็นสมาชิกกลุ่มชาวบ้าน

เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
นั่งรถห่างออกไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
เริ่มเข้าใกล้เมืองตะกัวป่าเก่า

ที่นี่ยังคงมีร่องรอยของความรุ่งเรือง

ยุคที่เหมืองแร่ดีบุกเฟื่องฟู

จากเหล็กของเรือขุดแร่ที่เลิกใช้งานค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจรในพื้นที่
ระหว่างทางไกด์แนะนำให้เราแวะซื้อ

ขนาดพอดีคำไส้ถั่วเหลืองแน่น

แนะนำเลยค่ะว่าต้องมาลองชิม

ชุมชนเมืองเก่าตะกัวป่าแล้วค่ะ
หากมีโอกาสมาถึงตะกัวป่าแล้วนะคะ

มาเดินดูวิถีชีวิตนะคะ สถาปัตยกรรม

แต่ว่าถ้าแก๊งกวนใดนะคะมากันเกินสิบคน

เพื่อมาเรียนรู้วิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน

แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ร่วมทำอาหารพื้นถิ่นที่มีกลิ่นไอวัฒนธรรมการทานอาหารจากประเทศจีน
เพราะสมัยโบราณคนจีนมาตั้งรกรากที่ภาคใต้

ชิมหมูฮ้องรสชาติใต้แท้
ปิดท้ายด้วยการร่อนขนมอาโป๊ง

กรอบหอมรสหวานอ่อนค่ะ
กิจกรรมทั้งหมดนี้คิดค่าบริการเริ่มต้นที่คนละ หนึ่งพัน บาทต่อวันเท่านั้น

กิจกรรมที่เราทำในชุมชนทั้งหมด

คนในชุมชนจะมีผลประโยชน์ร่วมกันหมดเลยค่ะ

ในชุมชนทุกคนเนี่ยที่มาทำกิจกรรมวันนี้
เป็นรายได้ที่ได้มาแล้วก็แบ่งปันให้กับชุมชน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องการผลักดัน
แหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนในพังงาเป็นที่รู้จักมากขึ้น
เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงโลซีซั่นของทะเลใต้
ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะตลาดคนไทยเองเนี่ย
ทางททก็พยายามทำโครงการนะครับ
ให้เข้ามาในพังงา ให้มาชมแหล่งท่องเที่ยว
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางทะเลถ้าทะเลช่วงทะเลปิดนะ
ช่วงนี้ฤดูฝนก็พยายามที่จะดึงเข้ามาเที่ยวบนฝั่ง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล่องแพ นะฮะ
การเที่ยวน้ำตกการเที่ยวป่าเดินป่าอะไรต่างๆ

ตรงนี้นะก็เริ่มที่จะกระตุ้นให้กับนักท่องเที่ยวคนไทยได้รู้จักพังงามากขึ้น
มาตะกัวป่าครั้งนี้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตรากเง่าของคนพังงา
เที่ยววิถีไทยสไตล์ลึกซึ้งจริงค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน